ส่วนข่าวต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุครับ
คนขับรถกระบะเนี่ยเขาขับไปเฉียวรถเก่งครับคุณผู้ชมครับ

ลงมาบอกว่าจะเจรจาเนี่ย

ต่อยซะเตะซะสองคนนั้นนะครับ

ลงไปนอนกับพื้นเลยเลือดกบปากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ภาพวงจรปิดนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะดูนะครับ
เห็นท้ายอยู่บนจอด้านซ้ายนะครับ
จอดอยู่ปากซอยราชการดำเนิน

ตะบนดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด

รถกระบะอิซูซูสีขาวเลี้ยวเข้ามาไปเฉียวรถเก๋งเข้า

ขับรถเก๋งฮะเดินไปแล้วครับ
เดินมาปั๊บนี่คนขับรถกระบะเขาสวมเสื้อสีแดงนะฮะ
เขาก็จะลงมาเจรจาคนนั่งมาด้วยสวมเสื้อสีขาว

แต่เกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้นครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหดูเตะเข้านะฮะ

จังหวะคงล้มไปแล้วแล้วเตะสวนปากเข้าไปนะฮะ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งที่สวมเสื้อสีดำไม่พอใจกระหน่ำต่อยนะครับ

ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะครับ

เลือดกบปากโดนเข้าไปแบบนี้นะครับ

มีแผลฉีกขาดเหนือคิ้วซ้าย

นายคำดีวินทชัยอายุห้าสิบหกปี

รถกระบะที่สวมเสื้อแดงนะครับ

มีแผลฉีกขาดบริเวณริมฝีปาก
หลังเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยอโศก

ยังเป็นนุ่มอยู่เลยร่างกายกำยำทีเดียว

แล้วยังขับรถมาชนรถเขาอีก
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเข้ามาห้ามนะครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นั่งรถกลับมาจากงานแต่งจะกลับบ้าน

แต่จู่คนขับรถเก๋งชกเข้าที่หน้าคนขับรถกระบะ

จนล้มลงด้วยกองกับพื้นไปเหมือนกันเลย

จากนั้นตำรวจและชาวบ้านก็เข้ามาห้ามครับ

ตำรวจเชิญตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ในร่างกายเพราะว่าไปงานแต่งมานะครับ
คุณผู้ชมฮะเมามาใช้ได้แหละนะครับ